สำหรับใครจะเดินทางไปเส้นสายอีสานเนี่ย
มันมีเส้นทางใหม่ให้ท่านได้วิ่งแล้วนะ

แล้วจะได้ไม่ต้องไปติดแถวโคราชนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะคือมีการเปิดเส้นทาง
ระยะทาง หกสิบสี่ กิโลเมตร
หลายคนรอเส้นทางนี้นะคุณนะ
เห็นเขาสร้างมานานเห็นถนนสวยแบบนี้
ก็อยากจะเมื่อไหร่เขาจะเปิดแบบเต็มรูปแบบสักทีนะฮะ
คือตั้งแต่หกโมงเช้านะฮะได้มีการเปิดใช้เส้นทาง

สายบางปะอินนครราชศรีมา
เปิดให้วิ่งตั้งแต่อำเภอปากช่องผ่านศรีคิ้ว
สิ้นสุดที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชศรีมา
รวมระยะทางหกสิบสี่กิโลเมตรนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในช่วงเทศกาลสงกราน
แบ่งเบาปริมาณการจราจรบนถนนมิตรภาพ
ที่แต่ก่อนเคยติดหนึบเป็นอมภาษณ์อยู่นะ

แต่ตอนนี้จะมีเส้นทางนี้แบ่งเบาแล้วนะฮะ

สวยค่ะแต่คุณผู้ชมต้องศึกษาให้ดีด้วยนะ
เพราะว่าเขาเปิดเป็นขาเหมือนกับขาเดียวก่อนใช่ไหม

โดยเส้นทางขาออกเขาจะเริ่มเปิดอีกครั้ง
คือวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เมษายน
ตอนนี้แหละเส้นทางขาออกเนี่ยจะเริ่มเปิดคือวันนี้ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เมษายน หกห้า ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึงเวลาเที่ยงคืนนะครับส่วนขาเข้านะอย่างที่บอกไปต้องเช็คเวลาให้ดีๆเขาจะเริ่มเปิดคือวันที่ สิบห้า
ตามเวลาเดียวกันนี้คือหกโมงถึงประมาณเที่ยงคืน
เพราะว่าอะไรขาเข้าก็คือเอาคนกลับเข้ามากรุงเทพไง
ก็เลยจะเปิดหลังสงกรานนะฮะ
แล้วก็ย้ำด้วยนะว่าอันนี้เขาเปิดให้เฉพาะรถสี่ล้อ

ความเร็วต้องไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้หลังการเปิดให้บริการวันแรก
ก็มีรถเพิ่มขึ้นเล็กน้อยสามารถพอจะใช้ความเร็วได้

แล้วก็มีตำรวจทางหลวงนครราชศรีมาคอยดูแลความปลอดภัย
มีเจ้าหน้าที่แขวงทางการกลางดง

ตลอดเส้นทางจะมีจุดอำนวยการบริหารจราจรสี่จุด
มีห้องน้ำให้ท่านได้ใช้บริการอีกสองจุดด้วยนะครับ
อย่าลืมนะคาถาที่ท่านต้องท่องเอาไว้รสขม

รอเรือสอเสือขอไข่มอม้ารถขมเนี่ยนะฮะ
รอเรือก็คือเร็วท่านต้องไม่ขับเร็ว
สอเสือก็คือสัญญาณไฟท่านต้องเคารพ
สัญญาณไฟจราจรแล้วก็พวกการจราจรต่าง
ต้องอะไรนะเคารพกฎนะฮะ

ขออภัยใบขับขี่กับเข็มขัดนิรภัยสำหรับรถยนต์

เตอร์ไซค์ต้องขับปลอดภัยแล้วก็ไม่เมาสุรา

คาถาประจำท่านเลยในการเดินทาง
รถขมรอสอขอม
ใช่ค่ะก็ขอให้ทุกท่านขับขี่อย่างปลอดภัย
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้ สิบเอ็ด เมษายน
เป็นวันที่เริ่มต้นวันแรกของเจ็ดวันอันตราย
คือจะนับไปครบอีกทีนึงก็คือสิบเจ็ดเมษายน
เราอยากให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ย
ลดลงมาเป็นศูนย์เลยก็ยิ่งดี